ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้ากรณีเหตุก่อความไม่สงบในจังหวัดภาคใต้นะคะ
ทั้งที่นราธิวาสและสงขลานะคะที่นราธิวาสเป็นเหตุการณ์คนร้ายมากันสี่คน
ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบอาสาสมัครทหารพรานนะคะจากนั้นยิงจนทำให้อาสาสมัครทหารพราน
เสียชีวิตสองศพตอนนี้เจ้าหน้าที่ทราบแล้วนะคะว่าเป็นฝีมือของใคร
เพราะเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วหนึ่งครั้งในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะย้อนไปดูเกิดขึ้นช่วงเย็น
เมื่อวานนี้เองนะคะเป็นคนร้ายเป็นชายชะกันค่ะมากันสี่คน
ขี่รถจักรยานยนต์สองคันตามประกบยิงอาสาสมัครทหารพรานสมชายเชิญชมพู
และอาสาสมัครทหารพรานมูฮัมหมัดรีสวรรณมาแซ สังกัดกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ สิบเอ็ด นราธิวาส
ขณะที่อาสาสมัครทั้งสองนายขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนบ้านบือแนปีแยหมู่ที่หนึ่งตำบลปะลุกาสามะ
ในอำเภอบาเจาะนราธิวาสหลังกลับจากซื้อกับข้าวมารับประทานแก้บวชในช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนถือศีลอด
และกำลังจะกลับฐานที่อยู่ในวัดบนเชิงเขานะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
ทำให้อาสาสมัครทหารพรานสมชายถูกยิงเสียชีวิตคาที่ ส่วนอาสาสมัครทหารพรานมูฮัมหมัดรีสวานได้รับบาดเจ็บสาหัส
พลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลไม้แก่นที่จังหวัดปัตตานีแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ส่วนความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะตำรวจภูธรนราธิวาสพร้อมด้วยชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุพร้อม การไปพบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ของคนร้ายตกอยู่หนึ่งปลอก
และพบอาวุธปืนพกขนาดจุดสามแปดของอาสาสมัครทหารพรานสมชาย
ตกห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าเมตรเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
จากการสอบสวนพยานที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุสังเกตเห็นชายชะกันสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังอาสาสมัครทหารพรานอยู่ห่าง
โดยมีคนร้ายอีกสองคนจอดรถจักรยานยนต์รออยู่ริมถนน
แต่หลังจากอาสาสมัครทหารพรานขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาค่ะ
คนร้ายทั้งหมดตามประกบ
แล้วคนซ้อนท้ายชักอาวุธปืนขึ้นมากระหน่ำยิง
นับได้เจ็ดนัดซ้อน
พันเอกอิสราจันทกรยอมหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษร่วม
จังหวัดนราธิวาสเชื่อว่าเป็นฝีมือกองกำลังติดอาวุธของนายมูฮัมหมัดอาดือนันสาและ
และอีกหนึ่งคนคือนายมะรอมือลีกะแจกาซอ
ซึ่งทั้งสองคนนี้มีความเคลื่อนไหวก่อเหตุในพื้นที่ตำบลปะลุกาสามะ

ก็คือการประกบยิงนางนิตยานิตยาและเด็กหญิงอัจฉริยาแก่นเรืองจนเสียชีวิตสองศพค่ะ
นี่ความคืบหน้านะคะของเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่นราธิวาส
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ
เป็นเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดหน้าป้อมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
บนถนนหลังสถานีรถไฟจนะตำบลบ้านนาอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
ช่วงเย็น ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือช่วงเย็นเมื่อวานนี้เหมือนกันเลย
ทำให้ดาบตำรวจโกศลคงสวัสดิ์ผู้บังคับหมู่
หน่วยปฏิบัติการพิเศษสพจนะเสียชีวิต
ขณะที่ตั้งจุดสกัดตรงจุดเกิดเหตุ
มีตำรวจโรงพักเดียวกันได้รับบาดเจ็บอีกสามนาย
ชาวบ้านถูกลุกหลงบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
ส่วนใหญ่ถูกสะเก็ดระเบิดและมีอาการหูดับ
นะคะ ความคืบหน้าเรื่องนี้
ตำรวจภูทรภาคเก้าและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
ลงพื้นที่ตรวจจุดเกิดเหตุ
พบว่าคนร้ายใช้ระเบิดแสวงเครื่องหนึ่งลูก
บรรจุอยู่ในกล่องเหล็กน้ำหนักประมาณสิบห้ากิโลกรัมนะคะ

คล้ายกับกระสอบทรายบังเกอร์หน้าป้อม
เป็นการตบตาเจ้าหน้าที่ทำให้ไม่มีใครสังเกต
ว่าจุดนี้มีการนำระเบิดไปซ่อนอยู่

ในพื้นที่ชายแดนสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา

ซึ่งหน่วยความมั่นคงอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัว